เป็นพิธีสวดอภิษฐรรมศพคืนแรกของคุณเหมภูมิภาดิตนะคะ
ก็มีวันนี้จริงขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยเนี่ยค่ะประเด็นนี้
คือหลายคนเนี่ยข้องใจอย่างหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องที่ว่า
คุณเห็มมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเรื่องการเงินนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยงานคุณเห็มก็ไม่ได้น้อยนะ
บอกว่ามันเป็นพูดถึงเรื่องตัวเลขหนี้
ว่าถ้าสมมุติเกิดว่าไปค้ำประกันให้กับเพื่อน สิบห้าล้าน

แล้วได้เงินมาเนี่ยคือเป็นดาราเงินประมาณหลัก

บอกว่าเขาไม่ได้พูดตัวเลขชัดกลมหรืออะไรแบบนั้นเลย

พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่งานกันก่อนเลยแล้วกันนะคะที่วัดลาดปลาเขาเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ครอบครัวนิตยารสก็ทำพิธีสวดอภิษฐรรมศพคุณเห็มเป็นคืนแรกแน่นอน
ศิลปินดาราไปกันเยอะค่ะทุกคนก็ไปพร้อมน้ำตา
พูดจริงนะคุณมันเป็นความเสียใจและความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณเมนัทนพีนิตยารสน้องสาวคุณเหมถือเป็นตัวแทนครอบครัวนะคะ
ก็ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนเลยว่าตอนนี้สภาพจิตใจคนในครอบครัวคือแย่มาก
คุณแม่ป่วยเป็นโรคหัวใจด้วย
ยอมรับว่าเธอเคยเห็นจดหมายลาตายของพี่ชายมาแล้วครั้งหนึ่ง
ซึ่งคนที่ส่งไปให้เนี่ยคือแฟนสาวของพี่ชายนะคะแต่เธอไม่เคยเปิดอ่าน
ที่ผ่านมาถามว่าพี่ชายได้ส่งสัญญาณอะไรให้เห็นบ้างไหมว่าเขาไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว
เธอบอกว่ามันก็เคยมีแต่เธอไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง
จดหมายเรารู้แต่ว่าเราไม่อ่านค่ะเราเห็น

ถ้าเรารู้เราก็จะพยายามล้างเขาตลอดนะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิด
เขาส่งเรื่อยค่ะแต่ว่าเหมือนเราก็เห็นเนอะแล้วเราก็มองข้ามแบบเออไม่เป็นไรหรอก
แบบถ้าเราสำหรับเราเราก็คนปกติเราก็ไม่คิดมาก

เพราะว่าสำหรับเขาเขาเก็บจริงค่ะเขาไม่ค่อยพูด
ส่วนประเด็นเรื่องเงินที่หลายคนคิดกันไป
ตอนแรกจริงคนคิดไปต่างนานาจริงนะว่าเห็นมีปัญหาอะไร
หน้านี้นะคะจนกระทั่งคุณมดดำพูดประเด็นในเรื่อง
ค้ำประกันหนี้สิบห้าล้านขึ้นมานี่แหละอุ้ย คนเอาไปพูดถึงเงินเยอะมาก
เจอคุณมดดำเมื่อวานนี้เอาไปฟังเสียงคุณมดดำกันหน่อยว่าเรื่องนี้คุณมดดำว่ายังไง
ซึมเศร้าเนี่ยรู้จักโมผู้จัดการก็คือพี่โม
โมพยายามรักษามาโดยตลอด รู้มาสักระยะหนึ่งแล้วว่าเขาก็พยายามรักษา
ว่าลูกจะโทรศัพท์มาบอกว่าโทรมาเล่าว่าจะทำงานอะไร
กลับกลายเป็นว่าโทรศัพท์มาบอกว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
คือม่ำรู้มาสักปีนึงแล้วฮะแต่ก็เมื่อกี้อย่างแรกขอแก้ข่าวเรื่องสิบห้าล้านก่อน
ในรายการมดดำพูดแค่ว่าถ้าอยู่ดีคุณมีหนี้สินสิบห้าล้านอย่างนี้
เราเป็นดาราเราเราได้เงินวันหลักหมื่นจะต้องหาเงินผ่อนเป็นหลักล้าน
ดำไม่ได้รู้ตัวเลขนะฮะว่าเขาเท่าไหร่
แต่รู้ว่ามันเป็นเงินที่เขาไปค้ำประกันมา
เรื่องเงินไม่ต้องไปตามแล้วฮะมะดำว่าจบเถอะเพราะว่า มันก็จากไปแล้วอะ
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าทั้งหมดมันก็คือ

มดดำเองก็ไม่ได้รู้ความจริงรู้แต่ว่า
ค้ำประกันมาแค่นั้นเอง
คือเรื่องนี้คุณพ่อคุณเหมเองก็มีการออกมาพูดถึง
มาโพสต์ถึงเหมือนกันคือพ่อบอก ว่า ใช่
ลูกเป็นลูกที่น่าภูมิใจไม่เคยทำให้พ่อผิดหวังเลย
แต่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้พ่อแม่เสียใจมาก

ทำไมถึงตัดสินใจทิ้งชีวิตตัวเอง
ให้กับคนที่ไม่รักษาคำพูดแค่คนเดียว

คือเห็นเป็นคนรักเพื่อนมากทำไมทำแบบนี้ประชดเพื่อนกับมีแค่เพื่อนที่ไม่รักษาคำพูดกับเราอะ
เห็มเป็นคนมีศักยภาพเห็มทำได้ เห็มผ่านไปได้ นี่ไง
พ่อโพสต์เลยพ่อบอกว่าบอกแล้วว่าเดี๋ยวก็แก้ไขได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ก็ดีมา สองสาม เดือนไม่คิดว่าจะตัดสินใจประชดเพื่อนแบบนี้
เขาเป็นคนแคร์เพื่อนตั้งแต่เด็ก
ปห้าเพื่อนไม่พูดด้วยไปนอนกลางถนนหน้าโรงเรียนให้รถทับ

ผู้จัดการส่วนตัวของคุณเห็มก็บอกว่าจริงแล้วคุณเห็มก็เป็นโรคซึมเศร้า
แล้วก็รักษากันมาตั้งนานและรักษากันมาตลอด

คือหลายคนอาจจะมองว่าทำไมไม่คิดถึงคนที่อยู่ข้างหลัง
ทำไมไม่คิดที่มันเป็นเหตุเป็นผลบอกตรงนี้เลยนะคะ
ถ้าคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามันไปไม่ถึงตรงนั้นจริงค่ะ
มันคือปัญหาเรื่องเคมีของสมองคุณไม่

ก่อนที่คุณจะไปคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นต่างนานานะคะ

ที่คุณมดดำพูดเราก็ให้กำลังใจครอบครัวกันดีกว่านะคะ
สำหรับพิธีสวดอภิษฐรรมศพคุณเหม
ที่วัดลาดประเขาจะมีจนถึงคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดกันยายน

แล้วชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เลยค่ะ